แม้ตำรวจจะมีการแถลงสรุปคดีไปแล้วตั้งแต่ ยี่สิบหก เมษายน

ตกลงแล้วตกที่ท้ายเรือตกที่หัวเรือ

หนึ่งคนที่ยังพิสูจน์ต่อเนื่องคือสสเต้
ล่าสุดมีการนำหุ่นเทียบเท่ากับคนจริง
เนี่ยเอาไปจำลองซิว่า

มันจะถูกน้ำถูกเรือดูดเข้าไปได้ไหม
แล้วบาดแผลมันจะเกิดขึ้นเหมือนที่เกิดกับคุณแตงโมได้ไหม

นะฮะเพราะว่าเรื่องของบาดแผลก็ยังเป็นดราม่าอยู่นะฮะ

สเต้ก็ไปที่ท่ามเรือพิบูรสงคราม
พร้อมกับนำหุ่นผ้าขนาดเท่าตัวจริงกับคุณแตงโม
เขาให้ใช้ชื่อว่าน้องแตงไทย

นำขึ้นเรือสปีดโบ๊ทไปจำลองเหตุการณ์การตกเรืออีกทีว่าโอ้โห
ก็เถียงกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่า
ตกท้ายเรือหรือหัวเรือกันแน่นะครับ
เคียงกันกับคืนที่เกิดเหตุจริง
ให้เรือวิ่งความเร็วเท่ากันคือแปดน็อต

ครั้งแรกเห็นไหมว่าคุณเต้นั่งแบบใครนั่งแบบแซน
แล้วเอาหุ่นนี้เปรียบเสมือนคุณแตงโมว่าไปจับขาแล้วก็ไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ นะฮะ
ลักษณะแบบนี้ก่อนจะทิ้งหุ่นลงไป
พบว่าเอออันนี้หุ่นมันถูกดูดเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือจริง
ถ้าเรือวิ่งแบบนี้นะก็ถูกดูดแบบนี้นะครับ

สสเต้ทดลองทิ้งหุ่นที่กลางเรือที่บริเวณกราบเรือแทน
อันนี้ครั้งแรกเอาหุ่นขึ้นมาโอเคครั้งแรกเราพบว่ามันถูกดูดเข้าไป
ครั้งที่สองไปทิ้งกลางเรือที่กราบเรือพบว่าเอหุ่นเกิดรอยบาดแผลที่เอวหนึ่งแผลนะครับ
แต่การทดสอบครั้งนี้ทดสอบถึงสี่ครั้งนะครับ
ครั้งที่สามทิ้งหุ่นลงที่บริเวณกราบเรือด้านซ้ายแล้วก็กราบเรือด้านขวา
ซึ่งหุ่นเนี่ยถ้าทิ้งกาบเรือทั้งซ้ายและขวา
หุ่นที่เปรียบเสมือนตัวคนจะถูกผลักออกไปและสภาพยังเหมือนเดิมคือไม่ได้มีบาดแผลใด
สรุปว่าไม่ว่ากลับซ้ายหรือกลับขวาหุ่นจะถูกผลักออกจากเรือดีดออกจากเรือ
คุณแตงโมตกกับซ้ายของเรือถ้าตามแซนบอกนะ
แล้วครั้งที่สี่ทดลองอีกทีหนึ่งเอาทิ้งหุ่นลงที่บริเวณด้านหน้าเรือแทน
ปรากฏว่าหุ่นถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือแล้วหุ่นก็ลอดออกมาจากหัวเรือไปอยู่ท้ายเรือคือ
ลักษณะคือดูดจากหัวเรือแล้วก็มุดใต้ท้องเรือแล้วก็ออกไปท้ายเรือ
แล้วพอเอาหุ่นมาดูเนี่ยมีรอยใบพัดฟันจนขาด
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายออกจากกันเนี่ยเป็นชิ้นแบบนี้
คือถ้าตกด้านหน้านี่ สภาพเละสุดเลยถ้าตกด้านหน้าจะเป็นแบบ

ทีนี้เนี่ยหลังจากการจำลองเสร็จทั้งสี่ครั้งสสเต้ก็บอกว่าเอมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะ
จากที่ผมเอาหุ่นมาพิสูจน์ถ้าเกิดตกที่หัวเรือแล้วถูกดูดเข้าไปแล้วเนี่ย
ถูกใบพัดมันน่าจะปั่นจนขาดแบบชิ้นส่วนแบบนี้

แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสที่แตงโมอาจจะตกจากหัวเรือก็ได้
แต่การทดลองทดสอบครั้งนี้ยังเป็นปัญหาอยู่ว่า
หุ่นที่เอามาเนี่ยน้ำหนักมันเบามันแปดเก้ากิโล
คุณแตงโมเขาไม่ได้หนักแปดเก้ากิโลนะฮะ
ที่จะตกท้ายเรือขณะที่เรือแล่นอยู่
แล้วจะโดนใบพัดเรือบาดอะไรแบบนี้
เพราะว่าร่างมันจะถูกผลักออกไปไม่ใช่ถูกดูดเข้ามา

ผมก็มองว่าน่าจะตก น่าจะตกนะ หัวเรือ เพราะทำให้เกิดบาดแผลบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นเหมือนเป็นประจักษ์พยานในการทด
แต่ถ้าใช้ให้ดีต้องตุ๊กตาน้ำหนักเท่าของจริง แล้วก็เรือต้องเป็นลักษณะเครื่องคล้ายกันหมด แล้วความเร็วต้องเท่ากัน
ถึงจะมี factor ที่ค่อนข้างใกล้เคียง ถ้าเป็นไปได้ต้องเป็นคนเลย อืม แต่คนเนี่ยทดสอบท้ายเรือได้
แต่ทดสอบหัวเรือไม่ได้เพราะยังไงหัวเรือโดนอยู่แล้ว จริงๆก็อยากขอบคุณสสเต้นะที่พยายามที่จะหาความจริงแล้วก็ทำให้เรื่องมันไม่เงียบหายไป

ด้านนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
ก็ได้ไปร่วมดูการจำลองด้วยเหมือนกันแหละ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นเดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมก่อน
เพื่อไปยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กับพวกข้อหารร่วมกันฆาตกรรมอำพรางคุณตังโม

ยังยืนยันยังยืนยันว่าเป็นฆาตกรรมไม่ใช่อุบัติเหตุนะฮะ
แล้วก็บอกว่ามีหลักฐานว่ามีคนทำให้คุณตังโมเสียชีวิต
มันไม่ได้เกิดจากความประมาทตามข้อหาที่แจ้งไปหรอก
เพราะไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนว่าแตงโมตกจากท้ายเรือจริง
และการสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ยังไม่ได้สนใจตรวจสอบทรายในมือคุณแตงโม
ทำไมมันถึงมีทรายที่เขากำเอาไว้
รวมทั้งทรายในรองเท้าของคนบนเรือที่มีการเคาะออกไป
ไอ้หลักฐานที่ได้มาก็ชี้ได้มากที่สุด
ก็คือแผลที่บริเวณขาขวาจากการถูกของมีคม
คุณอาจริยะยืนยันว่ามันไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
ซึ่งว่าที่ร้อยตีธนกฤษจิตอารีรัฐเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเอง
คดีนี้มีอายุความ ยี่สิบ ปีครับถ้าพบประเด็นใหม่ก็สามารถรวบรวม

ส่วนการแถลงสรุปคดีของตำรวจที่เอาภาพมาผิดในการประกอบ
แน่นอนนะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็สั่งการให้
คนตำรวจโทจิลพัฒน์ภูมิวิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ทำรายงานเรื่องนี้ชี้แจงข้อเท็จจริงโดยด่วนว่า
ทำไมมันถึงเกิดข้อผิดพลาดแบบนี้ได้
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่ตัวโตเลยนะคะ
ลงคดีแตงโมสับสนสุวัสดิ์ชุนสั่งบชภาคหนึ่งชี้แจง
คือมันไม่ควรจะผิดพลาดนะครับ เรื่องใหญ่มากเลย ใช่แล้วมันส่งผลต่อคดีด้วยนะแม้ว่า
แม้ว่าตำรวจจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสาระสำคัญของคดี
แต่นั่นคือแผลใหญ่ที่สุดของคุณแตงโมเลยถูกต้อง
และเป็นแผลใหญ่ที่สุดของตำรวจด้วยค่ะ ค่ะถูกต้อง นะครับเออใช่ฮะ